คุณผู้ชมครับวัยรุ่นอายุสิบแปดขี่มอเตอร์ไซค์แต่ต้องบอกก่อนนะว่ามอเตอร์ไซค์ท่อเขาดังหน่อย
จะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แถวแถวนั้นมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งตั้งวงเล่าอยู่ แล้วก็มีการถามกันถึงท่อที่ดังครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อเห็นไหมครับไกลหน่อยแต่รู้แล้วว่าชุลมุนทีเดียว
หมู่สองตะบนท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ กล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้ามบันทึกช่วงที่วัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาททำร้ายกันชุลมุน
เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับผู้เสียหายคือในนุก
นายนุอายุสิบแปดถูกรุมทำร้ายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะพี่นักข่าวผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อ
ห่างจากบ้านมาสามกิโลเมตรซื้อเสร็จกำลังจะขี่กลับบ้านแล้วจู่
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ข้างร้านตะโกนถามว่า
รถมึงเสียงดังเหรอมึงเด็กที่ไหนเนี่ย
เขาก็ตอบไปว่ามีอะไรเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเปิดฉากทำร้ายเลยครับรุมเขา
เขาบอกเขาสู้ไม่ไหวหรอกวิ่งเข้าร้านสะดวกซื้อดีนะ
ก็มีขวดเบียร์ที่ทุบแตกเป็นปากฉลามเป็นอาวุธไล่ตามเข้ามา

ซื้อของผมก็ออกมา เขาก็มาถามว่า ท่อเด็กไหนท่อดังเหรอ ก็บอกว่ามีหรือเปล่าครับเขาก็ต่อยผม
ไปประมาณห้าเข็มมีแผลที่ไทยทอยด้านซ้ายที่เท้าซ้ายแล้วก็ใบหน้าเป็นรอยจากการถูกทำร้ายยืนยัน
ไม่รู้จักกับใครเลยไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ ค่ะ